เคยเข้าไปในวัดถูกไหมคะ ใช่ครับ
เข้าไปในโบสถ์และประตูโบสถ์เนี่ยมันจะมี

คือเราผลักเนี่ยออกแรงผลักมันยังยากถูกไหม

จู่ประตูโบสถ์เปิดปิดเอง
ประตูโบสถ์ซึ่งเป็นแผ่นไม้ขนาดใหญ่มีน้ำหนัก

มันเหมือนมีสลักความเป็นประตูไม้เนอะ
มันมีเหมือนเป็นสลักของมันต้องแบบดันแรงมากอะ

ลมเหรอแล้วเห็นวัด
ที่มันแบบสามารถที่จะแบบลมพัดได้เนี่ยไหวเอ็นบ้าง

ไม่ นิ่งหมดเลยแล้วเปิดเองแบบนี้ค่ะ มันนิ่งมันนิ่งหมดเลยเนอะ โอ้ย

ความเชื่อ เพราะอะไรรู้ป่ะ วิญญาณ
นี่คือวิหารเก็บสรีระสังขารของครูบาหนูเด่น
หรือพระครูโอภาษนันทศาล
ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดสว่างอรุณตำบลน้ำแก่นอำเภอภูเวียงจังหวัดน่าน
ท่านมรณภาพไปเมื่อต้นเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะ
ขนลุกเลย ด้วยอายุจำไว้นะ
ปีพันศาห้าสิบหกพันศา
วิหารแห่งนี้ก็ถูกใช้เป็นสถานที่เก็บสรีระสังขารของของท่าน

นี่แหละเห็นไหมแต่ภาพที่ปรากฏเนี่ยแน่นอนว่าใครเห็นใครก็ต้องขนลุกค่ะ
เพราะประตูโบสถ์ทำจากแผ่นไม้ขนาดใหญ่

นี่ค่ะคุณคิดเป็นอย่างอื่นได้ไหมนอกจากเรื่องของความเชื่อ
ก็ถ้ามาแบบนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบ
คือองค์จิตของท่านเข้ามาในโบสถ์หรือเปล่า
เปิดประตูโบสถเข้ามาเองหรือเปล่าหรืออย่างไร
ค่ะใช่ไหมฮะมีชาวเน็ตคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ผมอยู่วัดมาเก้าปีเจ็ดเดือนประตูบานนี้หนักมาก
ถ้าไม่ล็อกไว้ถ้าไม่ล็อกไว้ดี
ประกอบกับว่าอาจจะมีลมช่วยพัดเสริมแรงเข้ามาอีกแรง
เลยทำให้ประตูเปิดออกเองได้กว้างแบบนี้
คล้ายว่ามีสิ่งเล่นลับเป็นคนเปิดประตู
แต่ว่าแล้วแต่นะคะคุณผู้ชมลองคิดเอาเองว่าจะเลือกเชื่อ
ชาวเน็ตคนนี้ที่เขาบอกว่าเขาเคยอยู่วัดนี้มาเก้าปีเจ็ดเดือน
หรือว่าจะเชื่อเซนต์ของท่าน

แล้วคนที่อยู่วัดนี้ที่มาเม้นต์นี่เป็นเป็นอะไร
เป็นพระหรือเป็นอะไรฮะ
ไม่ได้ให้ข้อมูลไงเราอยู่เก้าปีเจ็ดเดือนนะ
หรือเป็นเด็กวัดหรือเป็น เออหรือยังไงครับ ลูกศิษย์วัดหรือว่ายังไง
นะแล้วแต่เราจะคิดก็แล้วกันนะคะ